กรณีนี้ที่ผู้ชายคนหนึ่งอายุสามสิบเจ็ดปีค่ะ
ญาติของผู้เสียหายเขาบอกว่าผู้ชายคนนี้ไปหลอกหลานของเขา
อายุสิบสามปีนี้หายออกจากบ้านไปตั้งแต่วันลอยกระทงคุณผู้ชม
ตอนนี้คุณตาเป็นเดือดเป็นร้อนนอนไม่ได้

เพราะติดต่อยังไม่ได้เลยค่ะคุณผู้ชม
ที่ประกาศตามหาหลานสาวอายุสิบสามปีหายตัวไปพร้อมกับเพื่อนบ้านผู้ชายอายุสามสิบเจ็ดปี
แล้วก็ระบุว่าผู้ชายคนนี้พาหลานสาวหนีไป
เพราะกลัวว่าครอบครัวของเด็กหญิงจะให้แต่งงานแล้วก็ไม่ต้องการจ่ายค่าสินสอด
ตอนนี้สงสารคุณตาของเด็กหญิงคนนี้มาก
เพราะว่าเลี้ยงหลานมาลำพังตั้งแต่เล็ก
ผู้ชายคนนี้กลับมาพรากไปจากอก
ตอนนี้น้องเด็กผู้หญิงคนนี้ก็ขาดเรียนหลายวันแล้วด้วย
พบกับครอบครัวของเด็กหญิงนี้ที่ย่านบางเขน
ไปเจอกับคุณตาค่ะคุณตาเล่าให้ฟังบอกว่า
ส่วนหลานสาวเองก็เป็นแดนเซอร์มาทำงานในช่วงปิดเทอมนี่แหละค่ะ
ส่วนคุณตาเองก็เลี้ยงหลานคนนี้มาตั้งแต่เล็ก
เลี้ยงมาคนเดียวเพราะว่าแม่ของเขาเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว
แต่ว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยก็คือว่าคณะหมอลำได้รับการว่าจ้าง
ให้ไปเล่นงานลอยกระทงที่ย่านบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
คุณตาบอกว่าเริ่มสังเกตเห็นหลานสาวมีอาการผิดปกติตั้งแต่ก่อนเริ่มงานแล้วล่ะ
แต่ว่าระหว่างนั้นคุณตาเองก็ต้องขึ้นแสดงบนเวทีก็ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ไปพูดคุยด้วย
แต่เห็นว่ามีผู้ชายคนนึงนะคะขี่มอเตอร์ไซค์มารับหลานสาวออกไป
แล้วจากนั้นเนี่ยก็ไม่เห็นหลานสาวไม่มีการกลับมาอีกเลย
ตอนนี้ตาเป็นห่วงหลานมากกินไม่ได้นอนไม่หลับ
ตาก็ฝากบอกผ่านสื่อนี่แหละว่าถ้าหลานดูอยู่ก็อยากให้หลานกลับมานะคะ
ลูกทำไมไม่แต่งตัวขึ้นเต้นล่ะ ทำไม หนูไม่เต้นหรอกวันนี้ไม่รู้เป็นไงจิตใจหงุดหงิดเขาจะโทรศัพท์ไอ้ตลอดไง เออ แล้วก็เดินเข้าเดินออกผมไปจับตามองอยู่ ผมกลัวมันจะเสียหน้าที่ใช่ไหมหัวหัวหน้าวงจะว่าใช่ไหม นั่นแหละ ผมก็เดินเข้าเดินออกเดินออกเดินเข้าอย่างนั้นจับตามอง ครับ
ก็จะมีผู้ชายมาด้วยนะ ผู้ชายเขาไม่ ผมเห็นหรอกแต่ผมเห็นเขาขี่มอไซคันใหญ่ๆคันสีฟ้า
คนนี้ผมก็เคยเห็นหน้าเขา ผมเป็นห่วงมากๆเลยผมนอนไม่หลับกินไม่ได้เลยทุกวันเนี่ยผมจะบ้าตายอยู่แล้ว
ตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดขึ้นมา เขายังเด็กอยู่

ค่ะนอกจากคุณตาที่เป็นห่วงหลานแล้วเนี่ยน้าสาวของเด็กหญิงอายุสิบสามปีเนี่ยก็ทั้งให้ข้อมูลด้วยนะคะบอกว่าได้รู้จักกับนายปอนหลังจากที่ไปเจอกันในการทำงาน

ที่พาน้องผู้หญิงอายุสิบสามปีไปเนี่ย
เขาอยู่ที่บ้านย่านบางบัวทอง
ก็คือที่เดียวกับที่น้าของเด็กผู้หญิงคนนี้อยู่นี่แหละ

เขามีปัญหากับคนรักที่เป็นหญิงสาวอายุสิบห้าปี
นายปอนนี่นะเคยเห็นน้าสาวนะคะ
พูดคุยกับหลานสาวทางโซเชียล
เหมือนเป็นเพื่อนของเพื่อนก็ทักต่อกันไปคุยกันอย่างนี้นะคะ
ทั้งคู่ก็เลยได้ติดต่อกันเรื่อยมา
แต่ว่าเขาเพิ่งมาเจอกันครั้งแรกช่วงปิดเทอม

น้าสาวบอกว่านายปอนคงคิดไม่ดีกับหลานสาวแน่เลย

น้าสาวเคยเห็นแชทของหลานนะคะที่คุยกับนายปอน
แล้วก็เห็นว่านายปอนเนี่ยส่งรูปไม่ใส่เสื้อผ้ามาให้หลานดู
มากกว่านั้นคือมีข้อความชักชวนมีเพศสัมพันธ์ด้วย
ก็เลยมั่นใจว่านายปอนต้องลวงไปทำไม่ดีไม่ร้ายแน่ค่ะ ค่ะก็คือมาคุยมาอะไรพ่อก็
บางทีพ่อก็อยู่เนอะพ่ออยู่ก็พ่อเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรก็เห็นว่าเป็นเพื่อนเราก็คิดว่าเขาจะ ไม่ได้คิดว่าเขาจะพาน้องหนีหรือไปมีอะไรกับน้องประมาณนี้ค่ะคิดว่าเอออยู่ในสายตาผู้ใหญ่ก็คงไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็คุยกันมาตลอดค่ะ
คุยกันมาเกือบจะสามเดือนแล้วมั้งคะ

หนูก็เห็นว่าพี่เขาก็คงไม่มีอะไร

เราก็คิดว่าเขานิสัยดีไม่จะไม่อะไรประมาณนี้ค่ะ

จนวันที่สิบเอ็ดหนูคิดว่าเขาคงอยากจะมีอะไรกับน้อง

เขาก็รับปากพ่อว่าเขาจะรอพ่อ
รอให้พ่อแบบว่ารับเขาอะไรอย่างนี้ค่ะ

เขาถึงไปรับน้องหนีเลยเหมือนคุยกันไว้อะ

ผู้สื่อข่าวยังคงตามเรื่องนี้ต่อนะคะ

เขาเคยอาศัยอยู่ที่บ้านของนายจ้าง

บอกว่าตั้งแต่รู้ข่าวว่าลูกชายแอบ
พาตัวผู้หญิงคนนี้หนีไป

แล้วก็พยายามติดต่อหาลูกชายตลอดเวลา

รับค่ะว่าลูกเป็นฝ่ายผิด

ไม่รู้ว่าลูกชายคบหากับใครบ้าง

ที่สำคัญคือแม่เองก็ไม่คิดว่าลูกชายจะก่อเหตุแบบนี้
หลังจากนี้ค่ะครอบครัวของเด็กหญิงก็ได้แจ้งความเอาไว้ที่สภบางบัวทองนะคะ
และล่าสุดตำรวจขออนุมัติศาลออกหมายจับนายอภิชาติสอนวันเพ็ญหรือนายปอน
ในข้อหาพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปเสียจากปีดามันดา
ส่วนจะมีการแจ้งข้อหาอื่นเพิ่มเติมหรือเปล่านั้น
ก็ต้องตรวจร่างกายเด็กหญิงหลังจากที่พบตัวแล้วนะคะ